น้องที่เป็นนักเรียนหรือใครก็ตามที่จะต้องแบกอะไรหนัก
ดูข่าวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
คุณแม่ท่านหนึ่งค่ะมีลูกสาวอยู่ชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
นำภาพฟิล์มเอ็กซาเรย์กระดูกสันหลังของลูกค่ะ
มาให้นักข่าวของเราดูปรากฏว่ากระดูกข้างหลังคดงอ
คุณแม่บอกว่าคุณหมอบอกว่าที่ลูกสาวเป็นแบบนี้
เพราะว่าแบกกระเป๋าเป้หนักน้องแบบนี้เป็นปีตั้งแต่มหนึ่งถึงม๓
แล้วแบกติดกันทุกวัน หมอก็เลยเตือนนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวค่ะแล้วดูไว้เป็นอุทหรณ์นะคะ
คนที่นำเอาภาพนี้มาให้เราดูเนี่ยชื่อว่านางสุภาพดีบุญมีณชุมแพร
อายุสี่สิบปีค่ะนำภาพเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมอบให้
มาให้นักข่าวเราดูซึ่งเป็นภาพเอ็กซาเรย์ปอดของน้องเด็กหญิงปานทองแท้
ดีบุญมีณชุมแพรหรือว่าน้องโทนี่อายุสิบสี่ปีเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
มันคดงอแบบนี้น้องอยู่มสามโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
กระดูกสันหลังคดงอแบบนี้โอ้โหคดเห็นชัดเจนเลยอะค่ะ
คุณแม่บอกว่าการที่พบว่ากระดูกสันหลังของลูกสาวคดงอ
เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
คุณแม่ขับรถมาทำธุระในเมืองขอนแก่น
ลูกสาวตอนนั้นมีอาการไอตัวร้อน
ก็เลยตัดสินใจพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่ง๑
ที่ขอนแก่นเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะคะ
ทำการตรวจร่างกายแล้วก็เอ็กซาเรย์ปอด
เพื่อตรวจหาสาเหตุของอาการป่วย
แต่ผลการตรวจปอดปกติ
ส่วนไข้ก็เป็นเป็นไข้ธรรมดาหลอดลมอักเสบ
แพทย์จึงรักษาตามอาการป่วย
แต่สิ่งที่พบว่ามันผิดปกติ
แล้วไม่ได้มีการตั้งข้อสังเกตมาก่อนเลย
ก็คือกระดูกสันหลังของลูก
กระดูกสันหลังคดงอ
ซึ่งแพทย์ที่รักษาลูกสาวเป็นแพทย์ทั่วไป
ไม่ใช่แพทย์เฉพาะทางหรือไม่ใช่แพทย์ที่รักษาโรคกระดูก
ก็เลยมีการนัดมาใหม่มาตรวจ
เพื่อติดตามอาการป่วยอีกครั้งในวันเสาร์ที่จะถึงนี้
คุณแม่เล่าต่อบอกว่าจากการพูดคุยกับคุณหมอ
ทำให้ทราบว่าอาการกระดูกคดงอของลูกเนี่ย
น่าจะเกิดจากการที่ลูกแบกสิ่งของหนักติดต่อกันเป็นเวลานาน
โดยส่วนตัวคุณแม่คิดว่า
เกิดจากการที่ลูกสะพายกระเป๋าเป้นักเรียนนาน
นี่น้องสะพายกระเป๋าเป้นานแบบนี้
เนื่องจากว่าลูกสะพายกระเป๋าเป้ที่มันหนักตั้งแต่ม๑ยันม๓
แล้วน้องเองก็เคยบ่นนะคะบ่นปวดหลังปวดไหล่
แล้วก็พยายามที่จะให้แม่ช่วยนวดหลังให้ตลอด
แล้วก็ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วจะมาเป็นแบบนี้ค่ะ

ที่เขาบ่นนะคะ ที่เขาบ่นมาตั้งแต่มหนึ่งก็คือ
สะพายกระเป๋าแล้วบ่นคือหนูปวดหลัง
หนูปวดหลังมากหนูไม่เรียนได้ไหมคือหนูปวดหลัง
หนูทำไมต้องทำไมหนูต้องได้มาแบกอะไรหนักแบบนี้ทุกวันอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็บ่นแม่ก็ไม่ได้แม่ก็ไม่ได้สังเกตอะไรแม่ก็มีแต่ปลอบใจว่า
เพื่อนคนอื่นเขาก็แบกเหมือนกันลูกอดทนเอา
อดทนเอาเรียนไปเดี๋ยวก็จบแล้ว ก็ได้แต่ปลอบแบบนี้
ไม่นึกว่ามันอาการมันจะแย่ขนาดนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ กลับบ้านแล้วก็คิดว่าจะกลับมาที่นี่อีกตามนัดนะคะวันเสาร์
วันเสาร์จะกลับมาที่นี่ตามนัดก่อน
หาหมอกระดูกก่อนว่าถ้าถ้ามีถ้ามีทางรักษาแบบไหน
ก็ต้องรอคุณหมอแนะนำก่อนนะคะ
ไปให้ผอโรงเรียนนะคะ
เพื่อไปบอกพอว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตจริง
เปลี่ยนจากกระเป๋าเป้สะพายมาเป็นกระเป๋าลากแทน

เพราะบางทีกฎระเบียบของโรงเรียนต้องใช้กระเป๋าเหมือนกันถูกไหม
ถ้าเกิดว่าจู่คุณแม่ไปเปลี่ยนโดยภารการ

แล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนให้ลูกใช้แบบลากดีกว่านะ
ก็ดูไว้นะคะเพราะคุณแม่บอกว่าไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย
อาการอาจจะรุนแรงขึ้นเสียบุคลิกภาพ
หรืออาจจะหนักถึงขั้นกระดูกมันไปทับเส้นประสาท
เป็นอำมพลึกอมภาษณ์เรื่องใหญ่เลยนะคะ